มาดูอีกหนึ่งคดีใหญ่นะคะคดีการเสียชีวิตของนายชูวงศ์แซ่ตั้งซึ่งทางอัยการสูงสุดค่ะออกมาบอกว่ายังไม่ได้รับสำนวนคดีนี้จากทางตำรวจนะคะซึ่งวันนี้ทางพันตำรวจโทบัญญินได้มีการให้ทนายความไปยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมยืนยันว่าการเสียชีวิตของนายชูวงศ์เป็นอุบัติเหตุค่ะ ความคืบหน้าการเสียชีวิตของนายชูวงศ์แซ่ตั้งอดีตนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
ใหญ่ คดีนี้พนักงานสอบสวนกองปราบปรามได้ส่งสำนวนกว่า สี่พัน หน้าให้อัยการพิจารณาจนมีความเห็นสั่งฟ้องเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งทางด้านของนายบัญชาชัยจำทนายความของพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากร
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์หนึ่งในผู้ต้องหาคดีร่วมกันฆ่านายชูวงแซ่ตั้ง
ได้เข้ายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธภัณฑ์บริพารอัยการสูงสุด
โดยเปิดเผยว่าได้ร้องขอความเป็นธรรมในประเด็นที่พันตำรวจโทบัญญินถูกกล่าวหาว่าเจตนาฆ่านายชูวงศ์
อัยการสูงสุดก็บอกนะคะว่าทางอัยการยังไม่ได้รับสำนวนการเสียชีวิตของนายชูวงจากพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเลยค่ะ
ส่วนเรื่องที่พันตำรวจโทบัญญินยื่นขอความเป็นธรรมเบื้องต้นก็ได้รับหนังสือไว้นะคะแล้วก็ให้ทางคณะทำงานพิจารณาตามกระบวนการ
ซึ่งต้องนำสำนวนคดีจากพนักงานสอบสวนและคำร้องขอความเป็นธรรมของครอบครัวนายชูวงมาประกอบการพิจารณาด้วย